กลางกลางร้านข้าวต้ม
คุณผู้ชมคือผู้ชายคนนี้ไปหาเรื่องคนอื่น

ทั้งที่คนอื่นไม่ได้ไปมองหน้าไม่ได้ไปหาเรื่องเขาเลย
คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์นี้กันนะครับ

วายด่าพวกเขาหาว่าไปมองหน้าคุณดูสิ
นี่บอกว่ากินข้าวไม่อร่อยเลยเจอแบบนี้นะฮะ

คือโต๊ะนี้เขายังไม่ทันไปมองหน้าอะไรเลยคุณ
นั่งหันหลังอยู่แท้นะครับ
นำคลิปมาโพสต์ไว้ระบุข้อความบอกว่า
กินเหล้านะอย่าให้เหล้ากินเรา

ดีนะที่เจอคนเขาใจเย็น

เกิดขึ้นหน้าร้านข้าวต้มแห่งหนึ่ง
ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปยังร้านอาหาร

นี่ยังไม่เปิดนะฮะ
ทีมข่าวติดต่อพูดคุยกับหญิงสาวเจ้าของคลิป
เจ้าของคลิปก็คือผู้หญิงที่เราได้ยินเสียงนะครับ
บอกว่าโอ้โหกินไม่อร่อยเลยมาเจอแบบนี้นะครับ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ก็ขับรถใหญ่คือ
เหมือนรถเหมือนขนรถนะคุณ

เพื่อจะมารับรถที่โชว์รูมรถยนต์แล้วก็ไปส่งลูกค้าให้คุณ
ทีนี้หิวข้าวก็เลยจอดแวะกินข้าวที่ร้านอาหารนี้
สังเกตแล้วล่ะเห็นชายเสื้อแดงในคลิปเนี่ยเขามานั่งกินอยู่ก่อนแล้วนะครับ
แล้วพวกเธอเนี่ยก็เดินมาที่โต๊ะตอนเดินมานี่แหละ
ผู้ชายคนนั้นโอ้โหมองแล้วก็ทำตาขวางใส่แฟนนุ่มของเธอนะฮะ
เธอก็บอกแฟนบอกไม่ต้องไปสนใจเขาเขาคงเมาเนี่ย
พวกเรามากินข้าวกันดีกว่าแล้วก็สั่งอาหารไป
อาหารเพิ่งมาเสิร์ฟได้อย่างเดียวคุณ ตักกินไปสามคำ โอ้โห
ผู้ชายเสื้อแดงลุกขึ้นจากเก้าอี้ท่าทางสง้อสงแงะ
เงาะสงแงะก็คือแบบนี้นะคุณนะโวยวายตะโกนด่าชี้หน้าแฟนของเธอ
อ้างว่าแฟนของเธอเนี่ยมองหน้าหาเรื่องแล้วก็มีการตะโกนขู่ด้วยนะ
เดี๋ยวจะเอาปืนมายิงทิ้งเลยนะฮะ
ผู้หญิงยังบอกเลยผัวหนูยังไม่ได้มองพี่เลย
ก็ผัวหนูนั่งหันหลังให้พี่ถ้าผัวหนูจะไปมองหน้าได้ไง
แล้วตอนเดินมาก็ไม่ได้มองอะไรเลยนะฮะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะฮะ
จากนั้นคุณทางเจ้าของร้านและพี่กู้ภัยคนนี้
พี่กู้ภัยตัวเล็กกว่านะแต่พี่ใจกล้ามากนะ
พี่เขาเดินไปห้ามนะห้ามปรามนะ
ฝั่งนั้นด่าแรงขึ้นเรื่อยพร้อมกับบอกว่าอยากจะมีเรื่องใช่ไหม
ได้ เดี๋ยวโทรหาพวกเนี่ยมารุมกระทืบพวกมึงเลย คุณกลางไหมล่ะ หลังจากนั้นกู้ภัยนะได้ไล่ชาย โอ้โห
คนดังกล่าวกลับบ้านไปก่อนคือทุกคนไปรุมไล่ละคุณ เจ้าของร้านเขาก็เกรงใจลูกค้าโต๊ะนี้ เขาบอกอ้าวกลับ ครับ

ฝั่งของผู้เสียหายเจ้าของคลิปเนี่ย

แต่เอามาโพสต์ไว้ในโซเชียลเพื่อเตือนภัยสังคม

บอกว่ายังไม่ทันมองหน้าก็ถูกหาเรื่อง
นี่โต๊ะอื่นไม่ได้กินน้ำเปล่าเลยกินน้ำกร่อยแทน
กินน้ำกร่อยแทน เขาก็กลัวนะอีกอย่าง กร่อยหมดเลยนะฮะ
ถ้าทางนู้นมีอาวุธมุดอยู่อยู่มีมีดมีปืน
หรือว่ายกพวกมาจริงเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นเรื่องใหญ่